ข่าวเย็นไทยรัฐวันนี้นะคะไปดู
สักประมาณร้อยแปดเข็มด้วยกันนะคะหลายจุดเลยทีเดียวค่ะ
เจ้าของร้านก็คือนายนางสมหมายล้อมวงอายุห้าสิบห้าปีนะคะ
อยู่ในพื้นที่ตำบลหนองสาหร่ายอำเภอดอนเจดีจังหวัดสุพรรณบุรีค่ะ
ถูกแทงหลายแผลหลายจุดด้วยกันทั้งที่ใบหน้าหน้าผากลำตัวแขนขวากระพุงแก้มขวา
มีบาดแผลเนี่ยนับสิบจุดเลยนะคะล่าสุดเอาแบบนี้ก่อน
ตำรวจสามารถจับกลุ่มคนก่อเหตุได้แล้วก็คือนายเมธีเกรดมณีอายุ ยี่สิบหก ปีเท่านั้นค่ะ
เป็นผู้ต้องหานะคะจับได้ที่บ้านพักคนงานในค่ายลูกเสือพงรัฐ
อำเภอบ่อพลอยจังหวัดกาญจนบุรีตอนที่ตำรวจไปจับกลุ่มได้เนี่ยนะ
ไปจับกลุ่มได้พร้อมกับของกลางก็มีทั้งหมวกไอ้โม่งเสื้อกางเกงที่สวมใส่ในวันก่อเหตุ
รวมถึงไปพบด้วยนะคะพบรอยบาดแผลที่หัวนิ้วมือ ด้านขวาค่ะ
เป็นบาดแผลที่เกิดจากการที่ผู้เสียหายเนี่ยพยายามต่อสู้วันเกิดเหตุนะ
แล้วก็ไปกัดเนี่ยนะตำรวจนำตัวคนก่อเหตุคือนายเมธีมาสอบสวน
หลังจากที่สอบสวนแล้วผู้ต้องหาก็ยอมรับแต่โดยดีนะคะ
บอกว่าเป็นคนก่อเหตุจริงเนื่องจากต้องการนำเงินเนี่ยนะคะ
นำเงินที่จะขโมยจากร้านในดอนเจดีสุพรรณบุรีเนี่ย
ไปขอสาวแต่งงาน เพราะฉะนั้นสาวเจ้าว่าที่เจ้าสาวท่านคิดให้
ผู้บังคับการตำรวจภูทรจังหวัดสุพรรณบุรีพันธุ์ตำรวจเอกยิ่งยศ
เขินอำนวยผู้กำกับสพดอนเจดีนะคะท่านลงพื้นที่ไปด้วยตัวเองเลยนะคะ
ไปควบคุมดูแลการทำแผนอย่างใกล้ชิดแบบนี้ค่ะ จุดแรกที่มี
เข้าล็อกแล้วก็ทำร้ายเจ้าของบ้านด้วยท่อนเหล็กค่ะท่อนเหล็กแป๊บอะ
ปลายแหลมแล้วก็เป็นแผลทั่วทั้งร่างกายจนเจ้าของบ้านเนี่ยได้รับบาดเจ็บสาหัส
ส่วนจุดที่สองคือในห้องน้ำที่คนร้ายเนี่ย
ใช้จุดนี้และจุดนี้แหละค่ะที่หลบหนีส่วนจุดสุดท้ายคือบริเวณหน้าห้องนอนของเจ้าของบ้าน
ทีนี้เนี่ยคุณผู้ชมจังหวะระหว่างที่มีการทำแผน
ประกอบคำรับสารภาพ
นะรวมถึงหน่วยกู้ภัยเสมอกันดอนเจดีรวมกว่าหนึ่งร้อยนายค่ะ
คอยคุ้มกันเนื่องจากเกรงว่าผู้ต้องหาอาจจะถูกรุมประชาธรรมได้
เพราะว่าตอนนั้นเนี่ยก็มีชาวบ้านที่รู้ข่าวเนี่ยนะคะรวมถึงญาติของผู้ได้รับบาด
พร้อมกับด่าทอสาบแช่งเนี่ยแบบนี้แล้วจังหวะนี้คุณผู้ชม
เป็นจังหวะที่ตำรวจคุมตัวผู้ต้องหาเตรียมที่จะขึ้นรถแบบนี้
แต่ปรากฏว่าชาวบ้านแล้วก็ญาติของ
จะเข้าไปทำร้ายร่างกายนายเมธีค่ะเนี่ยเป็นภาพบรรยากาศที่เกิดขึ้นนะคะ
ที่สุดแล้วตำรวจก็ต้องรีบนำตัวนายเมธีคนร้ายขึ้นรถตู้
แล้วเจ้าของร้านเนี่ยก็ได้รับบาดเจ็บด้วยนะฮะคุณผู้ชมก็เป็นเช่นนี้ค่ะ